คดีช่างสนนะฮะที่ถูกฆ่าแล้วก็โบกปูนเอาไว้อำพลางคดี
ไว้ในครุหาดหรูที่ไปรับงานรับเหมาก่อสร้างในกรุงเทพเนี่ย
กว่าจะพบศพก็หลายวันจนเหม็นเน่าฟุ้งไปหมด
ล่าสุดตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาอยู่สามคนด้วยกัน
คุมตัวได้แล้วสองนะครับนี่คือภาพที่สอนอบางสาวทงเจ้าของคดีนะครับ
คนที่ถูกควบคุมตัวได้เนี่ยตอนนี้อยู่ในห้องคุมขังของสอนอ
เขาก็ให้การซัดทอดไปยังอีกคนนึง เป็นเพื่อนคนงานด้วยกันนี่แหละ
ชื่อว่านายจวะนะฮะแต่ว่าหนีไปนู่นแล้วตามข่าวคือบอกไปเชียงรายเลยนะครับ
วันนี้เนี่ยเราได้เบาะแสมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เบาะแสของนายคนนี้นะฮะนายจวะหรือว่านายพงศ์นะครับ
รวมทั้งเรื่องราวที่เกิดขึ้นในระหว่างนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น
ถึงไปฆ่าช่างสนแล้วก็ไปโบกปูนนะไปยัดเอาไว้ในโพรงของบ้าน
ที่กำลังไปก่อสร้างอยู่เนี่ยนะครับ
เดี๋ยวลองไล่ดูนะครับว่ามีกี่คนอะไรยังไงบ้าง
เช้าวันนี้สอนอบางสาวทงนะครับพันธมตเอกสุภศักดิ์โปริยานนท์
ภูมิกับการสอนอบางสาวทงบอกว่าสารอาญาตลิ่งชัน
อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาในคดีร่วมกันฆ่าและอำพลางศพ
นายสิทธิโชคสารสหรือว่าช่างสนวัยสี่สิบสองปี
อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาสามคนด้วยกัน
จับได้สองนะครับยังจับไม่ได้หนึ่ง
ที่ยังจับไม่ได้ก็คือนายจวะหรือว่าในพงศ์เทิดไทย
ที่จับได้คือนายทรงพลหรือว่านายรุ่ง
อีกคนนึงชื่อนายธีรวัตรหรือว่าในวัด
ข้อหาคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
และร่วมกันลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่นะครับท่านผู้ชมครับ
พบว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยในรุ่งในวัดที่เขาให้การนะครับ
บอกว่าวันนั้นตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่นะฮะ
ที่ถูกคุมตัวได้สองคนในพงศ์หรือว่านายจวะที่หลบหนีไป
มีนายโยอีกคนนึงนายโยนี่กันตัวเป็นพยานนะฮะ
นั่งกินเหล้ากันอยู่ที่หน้าบ้านนะครับแล้วนายโยเนี่ยให้การ
ว่าตอนนั้นง่วงนอนก็เลยออกไปนอนก่อนที่ห้อง

ระหว่างนั้นนายจวะกับช่างสนเขาทะเลาะกัน

นายจวะก็ไปหยิบมีดพระที่วางอยู่แถวนั้น
แล้วก็มีการต่อสู้กันเกิดขึ้น
นายจวะเนี่ยใช้มีดฟันช่างสน
ฟันเข้าไปเนี่ยมันเข้าลำคอนะฮะ

ช่างสนก็หงายหลังล้มลงกับพื้นห้อง

ใช้มีดเนี่ยขู่ให้ในวัดกับในรุ่ง
ช่วยกันลากร่างของช่างสน
ซึ่งตอนนั้นยังไม่เสียชีวิตนะฮะ
ที่ในรุ่งกับในวัดเขาให้การกับเจ้าหน้าที่เนี่ย

ยังได้ยินเสียงลมหายใจกับเสียงร้องเบาอยู่

จะใช้ผ้าม่านเอามาห่อร่างช่างสน
ลากออกจากตัวบ้านลงมาที่พื้นดินข้างตัวบ้าน
แล้วนายจวะใช้จอบฟาดช่างสนอีกทีนึง
ทำให้ช่างสนเสียชีวิต
ผู้ต้องหาสองคนนี้คือในรุ่งกับในวัดเนี่ย
การซัดทอดบอกว่านายจวะนี่แหละ
จากนั้นได้ย้ายศพช่างสนไปใต้ตัวบ้านที่เป็นโพรงอยู่
แล้วเอาแผ่นปูนมาปิดแล้วโบกปูนทับ
จอบโกยดินเอามาปิดอีกชั้นหนึ่ง
เอาฟูกที่นอนมาปิดทับด้วย
โดยบอกว่านายจวัดทำคนเดียวเลย
แล้วก็สั่งให้ในรุ่งกับในวัดเนี่ย
ทำความสะอาดเลือดที่พื้นบ้านที่นั่งกินเหล้าเมื่อกี้นี้
แล้วใช้มีดฟันช่างสนจนที่เขาหงายลงกับพื้นเนี่ยฮะ
นี่คือที่ในรุ่งกับในวัดให้การกับตำรวจนะครับ

ว่าทั้งเป็นคนฟันช่างสนจนเจ็บสาหัสมาตีซ้ำจนเสียชีวิตแล้วเอาศพยัดโพรง ส่วนตัวสองคนนี้ก็คือลากร่างช่างสนมาที่จุดฝัง
ทำความสะอาดคราบเลือด ตำรวจจับกลุ่มในรุ่งกับในวัด ผู้ร่วมก่อเหตุได้นะครับ
ส่วนนายจวะเนี่ย ผู้ที่ลงมือฆ่าตามคำให้การของผู้ต้องหาสองคนนี้นะ
ยังหนีอยู่นะครับเพราะว่าจากข้อมูลก็คือหลังก่อเหตุแล้ว
นายจวะไปเบิกเงินผู้รับเหมาอีกคนนึงเบิกไปห้าพันบาท
คาดว่าหลังจากนั้นได้หลบหนีขึ้นดอยไปในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
เพราะว่าเขาเป็นคนที่เป็นคนชนเผ่านะฮะ
ตำรวจเนี่ยกำลังติดตามตัวอยู่นะครับส่วนรายละเอียดของคดียังไม่สามารถเปิดเผยได้
ว่ามีการขัดแย้งเรื่องอะไรกัน เดี๋ยวต้องรอจับกลุ่มนายจวะมาให้ได้ก่อน
แล้วจะสอบปากคำขยายผลอีกครั้ง ส่วนซ้ายมือนี่คือในวัด
ในวัดที่ถูกจับได้ตอนนี้สองคนจับได้คือในวัดกับในรุ่งนะครับ
นายโยนี่ก็อยู่ในวงเล่าด้วยนะครับเป็นช่างอีกคนนึงตำรวจเนี่ยปล่อยตัวไปแล้วนะครับ
เพราะว่าจากการสอบสวนอย่างละเอียดเนี่ยทำให้ทราบว่านายโยเนี่ยเขาไม่รู้เรื่อง
คือวันนั้นนั่งกินเหล้าด้วยกันจริงห้าคนแต่นายโยเนี่ยเขาง่วงเขาก็เข้าไปนอนก่อนนะครับ
ก็เลยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ช่วงที่มีการทำร้ายกันแล้วก็เอาศพไปอำพลางด้วย
แต่เดี๋ยวต้องเรียกหัวหน้าคนงานหรือว่าเจ้าของบ้านหรือว่าคนอื่นที่มาทำงานอยู่ในครุหาสที่รับงานอยู่ด้วยกันเนี่ย
มาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง ว่ามีใคร มีคนไหนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในครั้งนี้อีกหรือไม่
จากการสอบสวนผู้ต้องหาเนี่ยทำให้ทราบว่าบ้านหลังนี้ทางเจ้าของบ้าน ว่าจ้างผู้รับเหมามาทำงานก่อสร้างเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเขาเป็นบ้านหลังใหญ่นะฮะเป็นคฤหาสน์เลยล่ะนะครับ
มีนายนบพรหรือว่านายนะเป็นหัวหน้างาน ในวัดนี่เขาเป็นช่างไฟส่วนในรุ่งกับนายจวะ แล้วก็นายโย นี่เป็นส่วนของช่างที่มาทำน้ำตก ช่างสนผู้ตายเนี่ยเขาเป็นช่างที่มาทำสระว่ายน้ำ คือนายทศนายนพพรหรือว่านายนะเนี่ยเขาเป็นผู้รับเหมาที่เป็นหัวหน้างานหลักรายใหญ่ แล้วก็เหมือนกับมีมาซับมาต่อเป็นทอดทอดทอดว่าใครจะ ค่ะ
วันนี้เราให้นฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเรา
ไปที่คฤหาสที่เกิดเหตุอีกรอบนึงค่ะ
เดี๋ยวไปดูนะคะบรรยากาศวันนี้
ประตูด้านหน้าเนี่ยปิดเงียบเลยนะคะ

ก็ไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลนะคะ
นาริสก็พยายามตะโกนเรียกคนงานที่อยู่ด้านใน
เพราะนาริสบอกว่าถึงแม้ว่าจะปิดประตูเอาไว้แต่ได้ยินเสียง
กันอยู่ด้านในอะค่ะแต่ก็ไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ
วันนี้ก็พยายามดูว่าเอ๊ะมีการก่อสร้างอะไรเพิ่มเติมไหมก็ไม่มี
แต่นาริสบอกว่าโอ้โห ขนาดมันก็หลายวันแล้วเนาะ ครับ
ยืนอยู่หน้าประตูบ้านมันยังมีกลิ่นนะคะ
ยังมีกลิ่นเป็นกลิ่นศพกลิ่นเหม็นนะ
มันยังคละคลุ้งไปทั่วเลยคุณผู้ชม
นฤทธิ์ก็ไปคุยกับพนักงานร้านอาหารอยู่ห่างจากคฤหาสน์ที่เกิดเหตุประมาณแปดร้อยเมตร
นางสาวประพัดศรวัยประเสริฐค่ะ

คุณเปิ้ลก็บอกว่าก่อนหน้านี้ช่างสนเนี่ยมากินข้าวเที่ยงที่ร้านทุกวัน
มาคนเดียวค่ะขี่รถจักรยานยนต์มาบ้าง
ขับกระบะมาบ้างช่างสนนิสัยดีเรียบร้อยอัธยาศัยดี
คนในร้านจะเรียกช่างสนว่าพี่น้ำแข็งสิบบาทตั้งฉายาให้

พี่น้ำแข็งสิบบาทเพราะว่าทุกครั้งที่ช่างสนมาที่ร้านเนี่ย
จะสั่งแกงปลาดุกกับน้ำแข็งสิบบาทและน้ำอัดลมคือสั่งแบบนี้ทุกครั้งนะคะ

พักหลังค่ะประมาณสักสิบวันช่างสนหายไปเลย
นี่คือภาพช่างสนนะคะภาพขวามือช่างสนเนี่ยหายไปเลย
ไม่มากินข้าวที่ร้านของคุณเปิ้ลเลย
ในร้านยังคุยกันเลยว่าเอ๊ะพี่น้ำแข็งสิบบาทคนนั้นหายไปไหน
พอมารู้ข่าวว่าถูกฆ่าโบกปูนทุกคนตกใจและขนลุกมาก
ไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นช่างสนที่ถูกฆ่าค่ะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับนายนัชพลแซ่โซเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร
ที่เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุวันแรกเลยค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนแรกที่เข้าไปในคฤหาส
จุดที่ฝังศพอยู่ใต้คฤหาสสองชั้น
ก่อนจะเจอศพเห็นฟูกเป็นฟูกนอนน่ะนะคะ
ขนาดใหญ่พิงไว้กับผนัง
พอเอาฟูกออกมันจะเห็นกองดินโปะไว้เต็มกำแพง
สูงกว่าพื้นดินปกติตอนนั้นไม่ได้กลิ่นอะไร
เจ้าหน้าที่ก็เอาแฉลงเหล็กมาแซะดินออก
หลังจากนั้นเห็นแผ่นกระเบื้องถูกปูนฉาบ
ปิดกำแพงไว้อีกหนึ่งชั้นรวมทั้งหมดเนี่ยสามชั้นนะคะนี่นะคะ
มีฟูกมีกองดินมีปูนฉาบ
พอเอากระเบื้องออกเนี่ยเจอเลยเจอศพอยู่ในโพรงใต้คฤหาสตรงนี้นะคะ โอ้โหนี่ลักษณะแบบนี้นะฮะ
ตอนที่เอาร่างของผู้เสียชีวิตออกมาร่างของช่างสนนะคะครับ
ทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยเนี่ยบอกว่าร่างก็ค่อนข้างจะเน่าเปื่อยแล้ว อ่า
บริเวณกระโหลกเนี่ยนะคะถูกตีด้วยของแข็งจนมันแตกออก
แล้วกลิ่นเนี่ยคละคลุ้งเลยค่ะ ครับ
ที่มันน่าสงสัยคือมันมีดินโปะให้คูณออกมาข้างนอกอีกทีนึง
ก็คือเท่ากับว่าสองชั้นจากกระเบื้องที่ทาปูนแล้วก็มีดินอีก
น้องชายของผู้เสียชีวิตเขาก็เหล็กแซะ
แซะออกมามันก็พังออกมาขนาดกว้างก็ประมาณอีกบล็อกบล็อกหนึ่งอะ

ตอนที่ทำเนี่ยยังไม่ได้กินยังไม่ได้กิน
แต่พอเปิดอันนั้นออกมาปุ๊บกลิ่นตีออกมาแล้วก็พวกแมลงวงแมลงวันก็มา
จากบล็อกเข้าไปประมาณศอกหนึ่งเจอเลยคือเข้าไปปุ๊บเห็นปุ๊บเจอเลย
ไม่เป็นรอยครับกระดูกแตกออกมาเลย
กระโหลกนี่แตกออกมาเลย แยกคือแยกออกมาคือคือแยกออกมาเลยต่างหาก
วันนี้สอนอบังเสาทงไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อไปตรวจสอบพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติมนะครับ
ตามคำให้การของผู้ต้องหาในคดี
ก็ใช้เวลาอยู่สักชั่วโมงหนึ่งได้นะครับไปเมื่อช่วงบ่ายนะครับ
โอ้โหเหตุการณ์นี้นี่ผมเห็นใจเจ้าของบ้านมากนะค่ะ
คือต้องบอกว่าแหมเรากำลังสร้างบ้านแล้วมาเจอเรื่องราวลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มได้คุยกับเจ้าของบ้านด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่ได้พาตำรวจเนี่ยไปดูที่เกิดเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เจ้าของบ้านหลังนี้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าก่อนอื่นเนี่ยขอปฏิเสธข้อมูลนี้ก่อน
คือมีคนไปให้ข่าวบอกว่าปมเหตุก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ช่างสนเนี่ย
ตอนนี้ทางฝั่งเจ้าของบ้านที่จ้างสร้างบ้านเนี่ยยังค้างเงินยังติดเงินอยู่ห้าแสนบาทหรือเปล่า
ขอยืนยันว่าไม่จริงนะครับ
แล้วผู้ที่ไปให้สัมภาษณ์แบบนี้เนี่ยเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุบอกเขาก็ไม่เคยเจอด้วย

เพราะทุกครั้งเวลาช่างสนจะไปซื้อของอะไรก็แล้วแต่แล้วมาเบิกเงินยืนยันว่าจ่ายเงินไปให้ทุกครั้ง
อีกทั้งช่างสนเองนี่แหละยังเบิกเงินเดือนล่วงหน้าจากเขาไปด้วย
แล้วเขาจะไปเป็นหนี้ช่างสนได้อย่างไร

ส่วนในวัด ในวัดผู้ต้องหาที่ถูกคุมตัวได้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่สารภาพบอกว่าในวัดกับในรุ่งเนี่ยเขาถูก
เจ้าของบ้านบอกว่าตำรวจก็แจ้งให้ทราบนะครับบอกว่าถูกบังคับจริง
เพราะนายจวะเนี่ยขู่ว่าจะฆ่าให้ตายถ้าไม่ช่วยลากศพ
ยังไงก็คงต้องรอให้ตำรวจเนี่ยจับตัวนายจวะได้ก่อน

ว่าที่ในวัดกับในรุ่งเขาซัดทอดเอาไว้เนี่ยมันจริงไม่จริงอย่างไร
มีผู้รับเหมาอีกคนนึงเป็นผู้รับเหมารายใหญ่นะฮะ
ก่อนจะให้งานกลุ่มผู้ตายกับผู้ต้องหาต่ออีกทอดหนึ่งเนี่ย
ก็คือนายนบพลหรือว่านายนะ เจ้าของบ้านหลังนี้บอกกับเราว่า
น้านี่เป็นลูกน้องเก่า แต่ก็ไม่การันตีนะครับว่าจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวอย่างไร
คงต้องขึ้นอยู่กับการสืบสวนสอบสวนขยายผลของตำรวจ
เจ้าของบ้านหลังนี้บอกกับเรานะครับบอกว่าตอนที่ช่างสนหายตัวไปหกเจ็ดวัน
ลุงที่ดูแลบ้านให้อยู่เนี่ยซึ่งอยู่ห้องตรงข้ามเนี่ยพักอยู่ห้องตรงข้ามกับช่างสนเนี่ย
มาบอกว่าช่างสนหายตัวไป ตอนนั้นยังคิดว่าเออสงสัยในนะเขาพาไปรับงานข้างนอกหรือเปล่า
เพราะเคยบอกกันไว้ว่างานที่บ้านเขาเนี่ยไม่เร่งนะถ้ามีงานนอกเนี่ยจะไปทำงานข้างนอกก่อนก็ได้
ตอนนั้นยังไม่คิดเลยว่าจะหายตัวไปแบบที่ว่าโอ้โหถูกฆาตกรรมอำพลางแล้วก็ยัดศพเอาไว้
ตนก็รับโดยตรงครับตนไม่ได้ขึ้นกับกลุ่มนี้มันคนละกลุ่มกัน อ๋อไม่ต้องจ่ายผ่านพี่

นะเนี่ยกลุ่มของนะเขาเนี่ยที่ทำงานอยู่ในกลุ่มนั้นที่มีเรื่อง
แต่สนเนี่ยมันขึ้นตรงจากฉันฉันเอาไว้ทำงานส่วนตัว
ค่ะ ก็แสดงว่าถ้าฟังวันนี้คือเฮียจะบอกว่าไม่ได้มีติดค้างสี่แสนอย่างที่ญาติเขาเข้าใจแบบนั้น
ไม่มีมีได้ไงกูต้องติดเข้าสี่แสน
คนงานของเขามันไม่เกี่ยวกับเรามีมีสนที่เกี่ยวกับเรากับลุง ก็จะเป็นฝั่งบ้าน
กับลุงกับเมียเขาเนี่ยเนี่ยเขาเบิกกับเรา

แล้วปกติลุงกับเมียเขาจะเบิกพร้อมกับสน
คนก่อนเริ่มส่วนเพราะว่าเขาไม่ได้ไปข้างนอก
ไอ้สนเนี่ยจะขับรถไปเบิกตังค์แล้วมาให้เขา อืม
ทางเจ้าของบ้านบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนิมนต์พระเก้ารูปนะฮะ
มาทำบุญที่บ้านนะครับมาเลี้ยงเพลพระด้วย
ใช่ค่ะเห็นนาริสบอกโอ้โหเขาเตรียมจะทำบุญใหญ่กันเลยคุณภาคภูมิ
คือวันนี้ก็นำสายสินเนี่ยมาล้อมไว้รอบคฤหาดเลยนะ

คือเริ่มแล้วนะคนงานสักสามสี่คนเนี่ย

สายสินมาผูกไว้แบบนี้ค่ะ

มันมีประเด็นนิดนึงคุณผู้ชมมันมีเรื่องของความเชื่อหน่อยหนึ่ง

คือทีมข่าวของเราไปได้ข้อมูลมานะคะบอกว่าเจ้าของที่เดิมอะ
ก่อนที่จะมีการสร้างคฤหาสตรงนี้

เขาเล่าให้ฟังว่าที่เดิมตรงนี้เป็นวัด

แล้วจุดที่เกิดเรื่องเนี่ยเป็นในส่วนของโบสถ์

แล้วเขาก็ลือกันว่าโอ้โหเจ้าที่แรง
จากจะต้องทำบุญให้กับช่างสนที่เสียชีวิตตรงนี้ใช่ไหมคะ

คนแถวนั้นเขาเลยบอกว่าก็ทำบุญใหญ่ไปเลยก็แล้วกัน
เพราะว่าที่ดินตรงนี้มันแบบที่แรงอะ
ทีมข่าวไปถามนายสมหมายตานอรันหนึ่งในคนงานนะคะ

คนแถวนี้เขาเชื่อแบบนี้กันหมดเลย
ก็เห็นด้วยที่เจ้าของคฤหาสหลังนี้จะทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทาง
สมหมายบอกว่าอยู่ที่นี่มาสิบกว่าปีนะคะ

นี่เป็นครั้งที่สองที่มีคนเสียชีวิตตรงนี้
นายสำลีกองเกิดอายุหกสิบสาม
เป็นชาวบ้านที่อยู่เยื้องกับคฤหาสที่เกิดเหตุนะคะ
บอกว่าเขาก็อยู่ที่นี่มาสามสี่ปี
ก็ได้ยินเหมือนกันคนบอกต่อต่อต่อกันมาว่าเจ้าที่แรง
ทุกครั้งที่เข้าออกซอยก็จะต้องไหว้สารเจ้าที่
ทุกคนที่อยู่แถวนั้นบอกว่าโอ้โหเห็นข่าวนี้
นี่นะคะเห็นไหมมีสารอยู่แบบนี้
คนแถวนี้บอกเลยว่าดีดีที่เจ้าของคฤหาสทำบุญ

แต่ไหว้ตลอดทุกช่วงเช้าตั้งก่อนออกก่อนข้าวก็ไหว้นี่แหละ
แต่ไม่เจออะไรเลยได้ยินเขาเขาเล่า
นั้นน่ะ ก็มันก็แรงนั่นแหละ มันพูดไม่ออกพูดไม่ได้หรอก
แต่มันมันแล้วแต่คนเชื่อนะ
ถ้าไม่เชื่อก็เขาเชื่อกันหมดแล้วแหละแถวนี้

นี่นะคะคุณวิมลวันธรรมพักดีนักข่าวของเรา
บอกว่าได้ข้อมูลมาจากเจ้าของที่ดินเดิมด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นายประสิทธิ์สุนทรพักอายุเจ็ดสิบเก้าเล่าให้ฟัง
เมื่อก่อนเนี้ยที่ดินที่สร้างคฤหาสตรงเนี้ยเป็นวัดนะคะ
จุดที่เกิดเหตุเป็นโบสถ์แต่มันนานมากแล้ว
หกสิบปีก่อนนู่นคือตอนที่พ่อของลุงเนี่ย
มาซื้อที่ดินตรงนี้มันกลายเป็นสวนไปแล้ว ครับ
ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เจ้าของคฤหาสน์ก็มาขอซื้อที่ดินเพื่อสร้างบ้าน
ซึ่งก็บอกไปแล้วว่าที่ดินตรงเนี้ยเจ้าที่แรงนะอืม
บอกแล้วนะคะแต่เจ้าของคฤหาสบอกว่า ไม่เป็นไร ชอบ
ที่ดินตรงไหนเจ้าที่แรงเนี่ยยิ่งชอบ ท่านจะได้ดูแลเรา
เขามองมุมนี้ถ้าเกิดเจ้าที่แรงเจ้าที่ก็จะได้ดูแลเรา
ดูแลเจ้าของบ้าน ก็ได้มีการทำบุญนะคะ อ่าไม่ได้ลบหลู่ ครับ
ทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางก่อนจะสร้างคฤหาสนะคะ
ทำบุญไปแล้วรอบหนึ่งคุณลุงประสิทธิ์บอกว่า
ก็มันมีกระแสข่าวเรื่องเจ้าที่แรงเนี่ยคนแถวนี้เขารู้กันหมด
ก่อนหน้านี้มีบ้านไม้หลังใหญ่เลยก็เกิดไฟไหม้
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนคนก็ยิ่งลือกันว่าเจ้าที่แรง
เนี่ยค่ะภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไฟไหม้แบบนี้เลยมีคนตายครับคุณลุงประสิทธิ์บอกอีกว่า
ทางเข้าซอยอะค่ะซอยบางเชือกหนังเจ็ดเนี่ย
จะมีสารหลวงปู่พระชัยภูมิธรรมวโร ซึ่งคุณพ่อของลุงเนี่ย
ตั้งศาลเอาไว้ เมื่อปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด
หกสิบกว่าปีนี่คือสารตรงนี้นะคะ ครับ
มีพระเจ้าคุณจากวัดสุทัศน์มาตั้งให้ เคยเห็นกับตาเลยที่เจ้าของบ้านถมดินอะ
แล้วรถถมดินจมไปทั้งคันลุงบอกลุงเห็นกับตาจริง
ที่รถถมดินจมไปทั้งคันเนี่ยก็เพราะว่าไม่ยอมจุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อน
คนก็เลยยิ่งพูดต่อต่อต่อกันไปอะค่ะว่าโอ้โหที่ดินตรงนี้เจ้าที่แรง
และเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของสารเจ้าที่ตรงนี้คนก็ลือกัน
คนชอบไปของานไปขอพรเรื่องสุขภาพอะไรกันด้วยค่ะ
ของพันนี้คือคือเราไม่รบหลู่ไปที่ไหนก็อยู่ได้นะ
เราเมื่อเราผ่านเข้ามาเรายกมือไหว้ ทุกอย่างมันก็ดีหมดแล้ว
นะเรื่องมันเป็นอย่างเงี้ยพวกนี้เขาจะทำบุญนะ
บ้านหลังใหญ่เนี่ยนะก็เขาก็ขอความร่วมมือนะ
ฉันก็บอกว่าเออถ้าเราจะทำบุญนะเราก็ต้องไปโยงสายสินที่ศาลมา
เพื่อความเคารพนับถือถ้าเราจะทำโดยภารการก็ทำได้
แต่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีผมไม่รับรองนะ
แต่ถ้าโยงมามันก็จะเป็นสิริมงคลกับเรา
ว่าเราไม่เคารพ เราทำโดยภารการ มันก็จะไม่ดี
ผมอยู่ที่นี่ไม่มีปัญหารถดินผมเข้านี่
ไม่มีเป็นอะไรเลยเพราะผมจุดทูปบอก บอกพวกนี้
ผมจะถมดินขอความกรุณานะอย่าอย่าให้มีเกิดอุบัติเหตุ
ผมถมทุกเข้าไปเยอะไม่มีปัญหา
ป่าบ้านนี้นะ เขาถมเมื่อไม่นานนี้
เขาไม่บอก เขากลับรำที่สามแยกรถจม
ไม่ใช่ถัดมาถัดมาอีกหลังหนึ่ง
คือไม่จุดทูปบอก ถ้าจุดทูปบอกทุกอย่าง

ราบลื่นนะความเชื่อเชื่อถือ
อันนี้เราก็ไปบังคับเขาไม่ได้
นี่คุณลุงเล่าให้ฟังตามความเชื่อนะฮะ
ที่ตลิ่งชัน นี่เป็นภาพล่าสุดของค่ำคืนวันนี้นะครับ
กลางคืนก็เงียบเชียวนะฮะ
คือถ้ามุมความเชื่อก็มองได้ใช่ไหมฮะ
แต่ในมุมหลักวิทยาศาสตร์ก็คือ
คนที่ตั้งวงดื่มเหล้ากันแล้วก็ทะเลาะกันใช่ค่ะทำร้ายกันนะฮะ
ทำร้ายกันแล้วก็คุมสติอารมณ์ไม่อยู่ถึงขั้น
ไปฆ่าเขาตายแล้วก็ฝังอำพลางศพไว้แล้วก็หนีไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ช่างสนเนี่ย เป็นชาวจังหวัดกระบี่นะฮะ
เมื่อคืนนี้ ศพนี่ส่งไปถึงที่บ้านที่กระบี่เนี่ยตีหนึ่งกว่าเกือบตีสองนะครับท่านผู้ชมครับ
มาทำงานรับเหมาก่อสร้างอยู่ที่กรุงเทพ
ผู้สื่อข่าวของเราเมื่อวานนี้ก็ไปคุยกับ ครอบครัวของช่างสน

บ้านอยู่ที่ตำบล คลองขเม่าอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะครับ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวกำลังก่อสร้างยังสร้างไม่เสร็จดี

เพื่อติดตามข่าวเรื่องการจับกลุ่มคนร้าย
ที่ทำร้ายช่างสนด้วยทุกคนก็โศกเศร้ากันหมด
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับคุณแม่ของช่างสนนะครับ
คุณแม่ชื่อนางสุวดีเพชรแขกนะครับ
บอกกับคุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
คุณแม่ก็ยังร้องไห้ค่ะนะนี่ฮะ
คุณแม่บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยศพลูกชายถูกส่งมาถึงที่บ้านตีหนึ่งครึ่ง
ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวญาติพี่น้อง
นี่ฮะตอนที่ศพมาถึงนะครับ
แม่บอกก่อนศพจะถึงบ้านเนี่ยได้กลิ่นกำยานโชยมาก่อนเลย
หลังจากนั้นแป๊บเดียวรถกู้ภัยมาถึงหน้าบ้าน
ครั้งแรกที่ได้เห็นศพของลูกชายเนี่ยแม่บอกแม่รับไม่ได้นะครับ
นี่ฮะเมื่อคืนนี้ตีหนึ่งครึ่งแม่บอก
พอเห็นศพลูกชายทำใจไม่ได้หดหูเสียใจมาก
ทำไมลูกชายถึงแบบถูกฆ่าแล้วก็โบกปูนอำพลางไว้ขนาดนี้
แล้วลูกชายเป็นเสาหลักนะมีลูกมีภรรยาต้องดูแล

พอกู้ภัยนำศพมาถึงเนี่ยแม่บอกแม่ไปเคาะโรงศพลูกชายสามครั้ง
เรียกลูกชายเข้าบ้าน แล้วก็บอกกับลูก
บอกขอให้คนที่ทำกับลูกเนี่ยชดใช้เวรกรรม
ขอให้ลูกเนี่ยนอนหลับให้สบาย
หลานสองคนเดี๋ยวพ่อกับแม่รับผิดชอบดูแลเอง
คือหลังจากนั้นก็มีพิธีฝังทันทีเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
มะพูดกับศพว่าลูกเออขอ คนที่ทำกับลูกอะนะขอให้มันรับกรรมของมัน
และชดใช้กรรมเป็นยังไงมะ
ขอให้มันประหารชีวิตให้หมดทำใจไม่ได้เนอะ
คิดดูอะเสาหลักครอบครัว
ถึงทีนี้ลูกของเขาจะอยู่ยังไงลูกคิดดู
เดี๋ยวปลาไปขวาง

ทีนี้คำให้การของผู้ต้องหาสองคนที่ถูกคุมตัวได้แล้วคือในรุ่งกับในวัดเนี่ย
ที่เขาบอกว่านายจวะเป็นคนลงมือทั้งหมดเลย

นะฮะคุณชมพู่ก็ถามคุณแม่ของช่างสนนะครับ

ว่าสองคนที่จับได้จะบอกว่าถูกคมคู่ถูกบีบบังคับ
แล้วที่บอกว่านายจวะเนี่ยใช้มีดฟันลูกชายนะใช้ จอบตีไม้ตีจนเสียชีวิต
แล้วก็ไปยัดไปอำพลางศพเนี่ยไม่เชื่อนะว่าจะไม่มีใครช่วยเลยนะครับ
คุณแม่บอกว่าเชื่อว่าคนร้ายต้องเตรียมการวางแผนล่วงหน้ามาก่อน
เนื่องจากมีภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นว่ามีผู้ชายสองคนเดินมาเรียกลูกชายออกไปกลางดึก
คนก่อเหตุหรือว่าร่วมมือกันก่อเหตุต้องมีมากกว่านี้
ไม่ใช่แค่สามคน ต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง
อันนี้คุณแม่เขาบอกกับเรานะคุณแม่ของช่างสนนะ
บอกว่า ยังคาใจลุงคนสวนอยู่นะครับ
คนที่เชื่อว่าทราบเรื่องราวแต่ทำไมไม่ยอมพูดทั้งหมด
หรือไม่กล้าบอกกับเจ้าหน้าที่
เลยอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสอบสวนลุงพลสวนที่บ้านด้วย
เพราะเป็นคนที่อยู่ในบ้านที่เกิดเหตุตลอดเวลา

บอกว่าก็รู้เท่านั้นรู้เท่านี้ก็คงจะให้ข้อมูลกับตำรวจนะฮะ
ที่เหลือคงให้ตำรวจเนี่ยไปถามต่อแต่คุณแม่เขาบอกมาว่าเขาคาใจ
ส่วนสาเหตุเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรแม่ของช่างสนบอกว่าน่าจะมาจาก
ปัญหาความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจหรือเปล่า
แล้วก็เรื่องเงินนะหรือว่าความขัดแย้ง
ผู้รับเหมาอีกเจ้านึงหรือเปล่า
แม่บอกว่าตอนนี้โกรธมากนะโกรธแทนลูกชาย
แล้วก็รอฟังข่าวตามคดีอยู่ตลอดเวลา
หากไม่ติดปัญหาเรื่องสถานการณ์โควิดป่านี้แม่ไปกรุงเทพแล้ว
แม่อยากไปดูหน้าผู้ต้องหาทุกคนที่ฆ่าโบกปูนลูกชายแม่
คุณแม่ของช่างสนเนี่ยบอกกับคุณชมพู่ผู้สื่อข่าวของเราเลยนะฮะ
บอกว่าถ้าแม่ไปได้นะแล้วไปเจอนะแม่จะชี้หน้าถามเลยนะ

แม่ว่าไม่ใช่อะค่ะเป็นปัญหาที่ว่าเรื่องส่วนตัวเรื่องนี้แหละเรื่องธุรกิจรับเหมานี่แหละ
มันเป็นเรื่องธุรกิจรับเหมาพ่อลูกเคยบอกไงยังมีคนอยู่เบื้องหลัง
ไม่ไม่ใช่มันต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง มันต้องมี มันต้องมีมากกว่านั้น
มะไม่ยอมอะค่ะอยากไปเจอหน้าผู้ต้องหาว่ามึงทำลูกกูยังไงมึงทำ
ทำลูกทำไมอืม มะแค้นนะคะลูกแค้นหัวใจมาก
ในมุมคุณแม่ก็คงติดใจประมาณว่าผู้ชายสองคนถูก
ผู้ชายคนหนึ่งที่แม้จะมีมีดแต่มาบังคับให้แบบไปลากศพลากศพลากอะไรไปฝังเนี่ย
ทำไมจะขัดขืนไม่ได้หรืออะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับน้องชายของช่างสนนะฮะ
ชื่อว่านายสุวิทย์นะฮะน้องชายช่างสนเนี่ย
เมื่อคืนนี้เป็นคนขับรถมาจากกรุงเทพนะครับ
นำศพพี่ชายกลับมาที่บ้าน
คือพี่สุวิทย์เนี่ยบอกว่าช่างสนเขาบอกเอาไว้
บอกว่าถ้าวันไหนเสียชีวิตเนี่ยให้เอาศพพี่เนี่ย
มาฝังไว้กับคุณยายที่กูโบบ้านหลังดาที่อยู่ใกล้บ้านพ่อที่กระบีนะ นี่ฮะเมื่อวานนี้ก็ ขับรถมาจากกรุงเทพเลยนะครับ พร้อมกับบอกว่าตอนนี้ครอบครัวยังทำใจกันไม่ได้ความรู้สึก
สงสารพี่ชายที่ถูกฆ่าแบบนี้
ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณตำรวจที่เร่งรัดติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาได้แล้วสองคน
เหลือคนสำคัญคือนายจวะที่ยังหนีอยู่
อยากฝากไปถึงนายจวะถ้าฟังอยู่นะครับ
น้องชายช่างสนบอกผ่านไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวี
ว่าขอให้ออกมามอบตัวเถอะยังไงก็หนีไม่รอดหรอก
ส่วนที่ผู้ต้องหาสองคนที่ถูกจับได้แล้ว
อ้างว่าถูกบังคับ ไม่เชื่อนะฮะ

น่าจะมีเรื่องอื่นมากกว่านี้หรือเปล่า
แล้วคงจะมีการวางแผนมาเป็นอย่างดี
เหมือนกับมีความขัดแย้งสะสม
เชื่อว่าต้องมีมากกว่าสามคนแน่สำหรับคนก่อเหตุ

เรื่องช่วงเวลาที่ทราบจากตำรวจเนี่ยนะครับ
พี่ชายเนี่ยได้แชทคุยกับภรรยาที่อยู่ที่สระบุรี

ประโยคสุดท้ายเนี่ยยังบอกให้ภรรยาฝันดีเนี่ย

ทุ่มห้านาทีวันที่แปดกรกฎาคม
ก่อนจะถูกชายสองคนซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใคร

คือพี่เนี่ยเข้าห้องพักไปจะไปนอนแล้ว
แชทคุยกับภรรยาอยู่ยังบอกฝันดีอยู่เลยนะฮะ
แล้วมีคนสองคนมาเรียกออกไปตอนสี่ทุ่มสิบหกนาที
ซึ่งมีภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพช่างสนเนี่ย
เดินออกไป โดยสวมแค่ผ้าขาวม้าเท่านั้น
ซึ่งน้องชายของช่างสนบอกว่ารู้จักนิสัยพี่ชายดี
เป็นคนไม่ออกไปดื่มเหล้ากลางดึก
คือถ้าจะดื่มก็ดื่มคนเดียวหรือไม่ก็ดื่มช่วงค่ำ
แล้วพี่เป็นคนที่แบบถ้าง่วงเนี่ยคือจะไม่ดื่มแล้ว
คือดื่มจนเมาแล้วง่วงไงก็นอนแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นคืนวันนั้นเนี่ยพี่ชายถูกวางแผนถูกเรียกออกไป

แล้วปกติพี่ชายเป็นคนสู้คนแรงเยอะ
ช่วงเกิดเหตุคนร้ายคงอาศัยทีเผลอแล้วทำร้าย

ยอมรับว่าติดใจเหมือนกับที่แม่บอก
ยังติดใจเรื่องลุงคนทำสวนอยู่
ลุงน่าจะรู้เรื่องอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า
ลุงบอกไม่หมดหรือเปล่านะฮะ
น้องชายช่างสนบอกอย่างนี้นะครับ
อันนี้ที่น้องชายทั้งสนตั้งข้อสังเกตนะครับทุกผู้ชมครับ
หนึ่งก็คือก่อนพบศพเนี่ย
ตัวของน้องชายช่างสนกับตำรวจ
ตอนไปค้นหาได้กลิ่นเหม็นคลุ้งเลย
ถามลุงคนสวนที่ดูแลบ้านอยู่

แถวนี้ตัวเงินตัวทองตายเยอะ

ก่อนพบศพเห็นลุงคนสวนเนี่ย
จุดทูบหนึ่งดอกริมกำแพงใกล้จุดที่เจอศพ

สาม พอถามลุงคนสวนว่า

ลุงคนสวนบอกว่าใส่เสื้อโลโก้
แต่พอเจอศพสวมแค่ผ้าขาวม้า

คือนายสุวิทย์เนี่ยร้องไห้เลยนะฮะ
บอกถึงช่างสนพี่ชายบอกว่าไม่ต้องห่วงนะครับ
เดี๋ยวลูกสองคนที่เป็นหลานเนี่ยจะดูแลให้

ขอให้ไปสู่สุขติไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว
คือหลับให้สบายนะครับ

เรื่องพ่อแม่ลูกลูกของเขาอะไรอย่างนี้
ผมบอกว่าผมรับผิดชอบเองนะครับ

ผมจะติดตามให้ถึงที่สุดแล้วก็คือหมายถึงว่า

คือมันเห็นแล้วมันหดหัวนะ
คือผมไปเจอแล้วผมทำใจไม่ได้นะ
คือผมไม่อยากให้เขาตายฟรี
และผมจะติดตามคดีนี้ให้ถึงที่สุด
วันนี้ครอบครัวนำรถกระบะตอนเดียวสีขาวของช่างสนมาจากกรุงเทพแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ขับกลับมาที่บ้านที่กะบี่
คันนี้นะฮะปกติช่างสนก็ขับไปทำทำงานอยู่นะครับ
ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวครอบครัวบอกว่าจะเอาไปบริจาคนะฮะ
จะได้เป็นบุญกุศลกับผู้ที่เสียชีวิต

คุณผู้ชมคะ คดีนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีเรื่องราวทางความเชื่อคู่ขนานมาตั้งแต่ต้น
เพราะว่าตอนที่ยังไม่เจอศพของช่างสนเนี่ยค่ะ

คนในครอบครัวของช่างสนก็พยายามตามหาทุกวิถีทาง
ทั้งแจ้งเจ้าหน้าที่ทั้งไปหาร่างทรงในพื้นที่ที่จังหวัดกระบี่
เพราะว่าช่างสนเป็นชาวจังหวัดกระบี่ใช่ไหมคะ
จำได้ไหมคะมีร่างทรงลูกกรอก

แล้วจุดที่พบศพก็มีต้นกล้วยจริง

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับร่างทรงลูกกรอกที่จังหวัดกระบี่ชื่ออาจารย์อารี
แต่คราวนี้ไปคุยเรื่องของนายจวะ หนึ่งในผู้ต้องหาที่หนีไปที่เชียงราย
ที่ถูกซัดทอดว่าเป็นคนก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยนะ
คราวนี้ทีมข่าวของเราไปถามเกี่ยวกับเรื่องของผู้ต้องหาคนนี้
ทีมข่าวของเราบอกว่าอาจารย์ อาจารย์ลองดูให้หน่อยสิ นายจวะเนี่ยหนีอยู่ไหนเนี่ย จะจับได้ไหมเนี่ย ครับ
อาจารย์อารีบอกว่า เห็นนะเห็นนายจวะกำลังหนี คล้ายกับหนีในหุบเขา
เส้นทางนี้ผู้ต้องหาชำนาญมาก ถ้าญาติพี่น้องพูดความจริงทั้งหมดเดี๋ยวได้ตัวทันที
ตอนนี้นายจวะเครียดระแวง ไม่เกินวันสองวันโผล่มาแน่ ยืนยันว่าตำรวจจับได้แน่ๆค่ะ
นี่นะคะ อาจารย์อารีก็บอกอีกว่า ก็เนี่ยพาวิญญาณคนตายกลับมาบ้านตั้งแต่สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็นของวันที่เจอศพนะคะครับวิญญาณของคนตายมาบ้านเลยอะเพราะว่าอยากกลับบ้านมาก
เท่าที่ลูกกรอกได้สื่อสาร เขาบอกว่าวิญญาณของช่างสนเนี่ยบอกว่าหิวข้าวมากเพลีย
เพราะว่าอยู่ใต้ถุนคฤหาสหลายวันไม่ได้กินข้าว
และที่สื่อสารได้อีกก็คือคนตายแค้นมากแค้นผู้ก่อเหตุมาก
ตอนนี้เป็นห่วงลูกสาวมากคิดถึงลูกและพ่อแม่ค่ะ
แต่ถามว่าเขาอยู่ไหนผมก็มองเห็นก็คือเขาเป็นคนชาวเขา
แต่ก็อยู่ตรงไหนตอนนี้ ก็คือ ผมดูยังไงก็ เป็นคนอยู่
มองเห็นก็คือเป็นรูปภูเขาอะ คือบอกไม่ได้ ว่าจะอยู่ตรงไหนของภูเขา
เขาหิวข้าว มันหลายวัน พี่หิวข้าวไม่นานหลายวัน ผมก็บอกว่ามะให้เขาวันนี้ผมเอาเส้นเครื่องเส้นไหว้ให้เขากินก่อนนะให้มีแรงออกจากตรงนั้นมาก่อนนะ
มาพามาผมก็เลยพามาแล้วผมก็ทำมาอยู่นี่แล้ว
นี่ค่ะคือไม่น่าเชื่อนะครับเพราะว่า ร่างทรงหรือว่าหมอดูหลายคนที่ทางครอบครัว
อดีตภรรยาเขาไปถามเนี่ยล้วนแต่บอกตรงกัน
ใช่ค่ะเราก็ไปเจอศพจริงอยู่ตามสถานที่ที่ร่างทรงบอก
บางคนก็บอกว่าเห็นแล้วล่ะเห็นช่างสนแล้วล่ะ
แต่ก็ไม่กล้าบอกในตอนนั้นว่าเสียชีวิตแล้ว
สุดท้ายก็เป็นแบบนี้จริงนะครับส่วนนายจวะร่างทรงคนนี้บอกว่า
วันสองวันนี้ได้แน่เจอตัวแน่ตอนนี้อยู่แถวหุบเขานะครับ
นายจวะหนึ่งในผู้ต้องหาผู้ต้องหาคนสำคัญที่หลบหนีเนี่ย
เขาเป็นชนเผ่านะฮะอยู่ทางแถบภาคเหนือนะครับ
ล่าสุดเนี่ยเบาะแสคือหลังจากเบิกเงิน
นายจ้างเข้าไปห้าพันนะฮะซึ่งเป็นผู้ที่รับเหมาอะไรพวกนั้นนะครับ
ก็หนีไปนะครับไปทางนู่นเลยฮะตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
ซึ่งนายจวะเขาเคยอยู่ที่นี่ นี่คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วย
ผู้ใหญ่จลีขาคือนะครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
บอกว่านายจวะเนี่ยความจริงเขาเป็นคนดีนะ ค่ะ
เท่าที่เห็นก็คือไม่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
ขยันทำงานไปทำงานที่กรุงเทพแล้วก็กลับมาบ้านอยู่พักนึง
ล่าสุดก็เพิ่งไปได้สักปีกว่าแล้วไม่ได้กลับมาเลย
ที่กลับมาล่าสุดเนี่ยคือสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
กลับมาที่บ้านแล้วให้แม่เนี่ยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านว่ามาจากกรุงเทพ
เพราะเป็นพื้นที่เสี่ยงต้องกักตัวตามมาตรการโควิด
เหตุการณ์น่าจะเกิดคืนวันที่แปด วันที่เก้าตามรายงานข่าว ค่ะ
คือนายจวะไปเบิกเงินห้าพันแล้วก็หายไปเลย
นี่นะฮะ กลับไปถึงตรงเนี้ย ที่บ้านเนี่ยที่ตำบลเทิดไทยอำเภอ
ฟ้าหลวงเนี่ยคือไปถึงวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ
พอทราบว่ามีคนมาจากกรุงเทพคือนายจวะเนี่ย
ทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ก็ให้น้องชายขี่จักรยานยนต์
ตอนที่ทราบข่าวว่าแจ้งรับแจ้งว่ามาแล้วเนี่ยฮะ
ตามรายงานคือจากนั้นนายจวะเนี่ยให้น้องชายขี่จักรยานยนต์ไปส่งที่กระท่อม
ซึ่งห่างจากหมู่บ้านสองกิโลเมตรในพื้นที่ตำบลเทิดไทยนะครับ
จนเมื่อวานนี้ตำรวจมาที่บ้านของนายจวะแล้วให้น้องชายเนี่ยไปตามที่กระท่อม
เพราะคิดว่าอ๋อสงสัยไปอยู่ที่กระท่อมคือไปกักตัวมาจากกรุงเทพต้องกักตัวนะครับ
เพื่อจะให้มาวัดไข้ตรวจโควิดน้องชายก็ไปตามแต่ไม่เจอแล้วนะครับ
มารู้ภายหลังว่านายจวะที่มาเนี่ยคือหนีคดีฆ่าคนตายมา
ตำรวจก็ออกติดตามหาตัวลาดตระเวนในพื้นที่นะตั้งด่านสกัด
แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่เจอตัวนี่กระท่อมนี้นะฮะ ที่ทางผู้ใหญ่บ้านบอกว่า มาถึงกักตัว
เขาก็เลยให้น้องชายขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งที่กระท่อมตรงนี้
แต่ตอนหลังตำรวจมาตามก็ไม่เจอแล้วนะครับสงสัยจังหวะที่บอกมากักตัวตรงนี้เนี่ยหนีไปแล้วนะครับ
ล่าสุดตำรวจได้พาแม่ของนายจวะแล้วก็น้องชายไปสอบปากคำที่สพเทิดไทยแล้วนะครับ
แล้วตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวอยู่พยายามตั้งด่านสกัดตามจุดต่างๆแต่ยังไม่เจอตัวนะครับ
ตามตัวเมื่อวานเนี่ยให้เขามา
ไม่มีเลื่อนแล้วก็ อ่าทะเลาะเบาะไว้อย่างนี้มาแจ้อ่า
ผู้ใหญ่อย่างนี้ไม่ไม่เคยมีครับครับอยากให้มอบตัวอยู่ครับ
สู้คดีดีกว่า คือตำรวจเข้าไปดูที่กระท่อมเนี่ย
มันยังมีร่องรอยของคนที่อยู่อาศัยอยู่ คาดว่าถ้าจะหนี ค่ะ
ก็คงจะเพิ่งหนีไปไม่นานนะอาจจะไม่กี่วันตอนที่เพิ่งรู้คงรู้
ข่าวว่าตำรวจเขารู้ตัวแล้วนี่นะฮะหรือทนายจวะ
คิดว่าเออตัวเองไม่ได้ทำค่ะนะพวกอีกสองคนถูกจับนี่
ซัดทอดมาหมดเลยก็ต้องยิ่งออกมาพบตำรวจใช่ไหม
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็โดนซัดทอดอะอีกสองคนบอกว่า
จวะทำทุกอย่างเลยอะ โอ้โห โอ้โหหมดเลย อันนั้นแค่ลาก
สองคนนั้นแค่ลากเอง สิค่ะ คุณผู้ชม